มาเรียนรู้เรื่องราวเมนูเส้นอนาชาติ
ร้านเด่นตลาดดังกันที่ตลาดลุงเพิ่ม
พบกับขนมจีนน้ำยาปูสูตรเด็ด
จากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำพิศนุโลกคุณนา
เจ้าดังขายดีมากกว่า ยี่สิบ ปี
ต่อด้วยขนมจีนหมูย่างสูตรดั้งเดิม
จากเมืองโฮจิมินและอีหมี่
เมนูเส้นโบราณจากร้านอาเล็กราชวงศ์

แล้วพบกันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน
เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า